พาไปลงใต้กันบ้างไปที่สุราษฎร์ธานี ที่ที่น้องใบตองไปมาบ่อยๆนี่แหละครับ
แต่ไม่รู้ว่าไปร้านติ่มซำร้านนี้หรือเปล่านะสิ
ติ่มซำร้านนี้ มันดี ยังไง ติ่ มซำร้านนี้นี่ราคาพิเศษมาก
มันถูกแสนถูกแข่งละสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม
สิบบาท แต่คุณภาพเนี่ยล้นไปดูกันค่ะ ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ร้านติ่มซำกงแก้วนะคะ ร้านนี้อยู่ริมถนนพ่อขุนทะเลตำบลมะขามเตี้ยมอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่
แต่ละเข่งเขาเรียกว่ายังไงแบบ สุดยอดจริงนะคะ
คับถ้วยเลยนะคะ คือแน่นมากแน่นถ้วยมากเลยนะคะ
สิบบาทนี่ไม่ใช่มาแต่วิญญาณของขนมจีบนะคุณ มันมาพร้อมกับรสชาติแล้วก็รสสัมผัสที่สุดยอด
เครื่องแน่น โอ้โห เนี่ยค่ะกงแก้วติ่มซำนะคะร้านนี้เขาขายมาเป็นสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ยังคงยืนยันขายราคาสิบบาทไม่ลดคุณภาพนะคะ
แต่ว่าให้ปริมาณเต็มที่เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ย
ได้รับประทานของอร่อยและที่สำคัญนะ
ติ่มซำเนี่ยทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
ใครอยากจะเพิ่มผักเพิ่มปลาบอกได้เลย
เสิร์ฟร้อนจากเตานึ่งนะคะแล้วก็บอกว่าร้านราคาสิบบาททุกวันนี้หายากนะ
เพราะจากการไปสำรวจดูแล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะประมาณสิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าบาทอะ
อันนี้คือสิบบาทให้คุณผู้ชมราคามันถูกกว่าแล้วมันก็จะทานได้เยอะกว่าด้วยนะคะ
ร้านเขาว่ากันว่าขายมานานขนาดนี้แล้วก็ขายราคาถูกแบบนี้
ก็เพราะว่าอยากจะให้ผู้คนอยากจะให้ลูกค้าประชาชนเนี่ย
มาทานเยอะ และพอขายได้เยอะเนี่ยเขาก็พออยู่ได้ไง ค่ะ
พอมีกำรงกำไรเลี้ยงครอบครัวกันไปเพราะฉะนั้น
ใครก็ตามนะคะอยากจะทานติ่มซำอร่อย
ในราคาประหยัดประหยัดเนี่ยแนะนำร้านนี้
ไปกันได้เลยนะคะร้านกงแก้วริมถนนพ่อขุนทะเล
อำเภอมะขามเตี้ยอำเภอเมืองตำบลมะขามเตี้ย
อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ดิฉันยังไม่มีโอกาสได้ไปลองนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปสุราชคราวหน้ารับรองเลยว่าติ่มซำเนี่ย
สิบบาทใช่ไหม กวาดเลย สิบบาทสิบบาท โอ้โหกวาดเข้าไปในพุง
กวาดตกโต๊ะหมดเลย ซุ่มซ่ามเดินชน จะไปทำอย่างนั้นทำไม